คราวนี้ไปลองของจริงกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
สำหรับเส้นทางแรกกรุงเทพเชียงใหม่นะคะ
ประเดิมเริ่มต้นก็คือเดือนสิงหาคม
หลังจากนั้นจะเปิดให้บริการครบทั้งสี่เส้นทาง
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ขบวนรถโดยสารใหม่เอี่ยมคันนี้นะคะ
จะเริ่มนำร่องวิ่งทดสอบในเดือนสิงหาคม
มีสิ่งอำนวยความสะดวกทันสมัยภายในตัวรถ
มี ยี่สิบสี่ ที่นั่ง สิบสอง ห้อง
เพื่อให้ความบันเทิงตลอดการเดินทางค่ะ
ขณะเดียวกันผู้โดยสารยังใช้ช่องทางนี้
ติดต่อกับเจ้าหน้าที่บนรถไฟได้
เช่นสั่งอาหารจากที่นั่งได้เลยนะคะ
รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่สอง

ทันสมัยเท่ากับห้องน้ำบนเครื่องบินเลยนะคะ
สะอาดสะดวกลดปัญหากลิ่นเหม็นและประหยัดน้ำกว่าเดิม
นอกจากนี้เพื่อเป็นการป้องกันเสียงรบกวนระหว่างเดินทาง

ทดแทนระบบเดิมที่จะใช้เครื่องยนต์

ช่วยประหยัดพลังงานได้ถึงร้อยละสิบสาม
ส่วนการรักษาความปลอดภัยภายในขบวนรถ
ติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบตลอดทั้งคัน

รวมทั้งมีระบบแจ้งเตือนการปิดประตูรถไม่สนิท

รถไฟคันนี้เป็นหนึ่งในรถโดยสารล็อตแรก สามสิบเก้า คัน
ที่ส่งมาจากประเทศจีนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า คัน
เพื่อทดแทนรถเดิมที่เก่าและชำรุด
ด้วยวงเงิน สี่พันหกร้อยหกสิบแปด ล้านบาท

ทั้งระยะสั้นและระยะไกล
ก่อนเปิดให้บริการเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ
เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ